ที่หัวลำโพงทางการรถไฟก็เตรียมรถไว้รับส่งประชาชนเช่นกันนะครับ
ท่านที่เดินทางโดยรถไฟเข้ามาที่กรุงเทพนะครับ
ทางการรถไฟแห่งประเทศไทยบอกว่าสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
มีผู้ที่เดินทางจากต่างจังหวัดมาที่กรุงเทพเนี่ยแสนกว่าคนนะครับ
โดยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยก็เตรียมรถไว้คอยอำนวยความสะดวก
ด้วยการรับส่งท่านจากหัวลำโพงไปยังจุดที่ใกล้กับพื้นที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงมากที่สุดนะครับ
เราจะไปติดตามดูบรรยากาศล่าสุดที่บริเวณสถานีรถไฟหัวลำโพง
จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณมาซิรีกล่อมแก้ว
รับส่งประชาชนไปยังสนามหลวงแล้วค่ะพอเริ่มตกดึกนะคะก็เริ่มมีมอเตอร์ไซค์จิตอาสาค่ะที่เริ่มให้บริการรับส่งประชาชนจากสถานีรถไฟหัวลำโพงไปยังสนามหลวงเช่นเดียวกันค่ะ จิตอาสากลุ่มนี้ทั้งหมดเป็นสมาชิกกลุ่มยามาฮ่าคลับให้บริการ
ประชาชนไปยังสนามหลวง สมาชิก สามสิบถึงสี่สิบ คน จะหมุนเวียนกันมารับประชาชนที่สถานีหัวลำโพงค่ะ
ไปส่งใกล้กับท้องสนามหลวงฝั่งข้างกระทรวงกลาโหม
จนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืน
และก่อนหน้านี้ได้ร่วมกันเป็นจิตอาสาตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพัน
ถึงวาระครบรอบ หนึ่งร้อย วันสวรรคต
พวกเขาบอกว่าครั้งนี้จะเป็นโอกาสสุดท้าย
ที่ได้ทำดีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
โดยตั้งใจเป็นจิตอาสาขับส่งประชาชนไปจนถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะ
ทางเรายินดีรับบริการตลอดเวลาฮะไม่มีปฏิเสธครับ
แล้วบริการฟรีนะครับ ไม่ขอรับเงินนะฮะไม่ว่ากรณีใดๆ
นะครับ เกณฑ์ในการคัดเลือกคนล่ะคะเรามองยังไงคะ อ๋อเรา

ถ้า ถ้าบุคคลที่จะไปไหว้พ่อหลวง มักจะแต่งตัว สุภาพเรียบร้อยมา
แต่เราดูจากเจตนาบางคนใส่ขาสั้นหรือยีนหรือเหมือนท่องเที่ยว
มาขอใช้บริการเราเราจะพิจารณาว่าขอไม่ไป
ดวงสุดาพรมเทาเดินทางมาพร้อมกับน้องสาวจากปราจีนบุรีโดยรถไฟค่ะ
และมาเจอกับคุณยายและหลานสาวต่างอำเภอบนรถไฟค่ะ
เธอจึงตัดสินใจต่อรถเดินทางไปพร้อมกันด้วยการใช้บริการรถตุ๊ก
เพื่อให้สามารถเข้าสนามหลวงได้เร็วขึ้น
เพราะเจ้าหน้าที่เริ่มมีการประกาศว่าบริเวณรอบสนามหลวงมีการจราจรที่แออัดค่ะ
ค่ะค่ะมีหลายคนรวมกันมาเรามาเจอกันบ้าง
เราก็เหมือนว่าเราเป็นลูกพ่อหลวงด้วยกันแล้วก็จะเดินทางไปด้วยกันนะคะ
เราจะเดินทางไปหาพ่อหลวงด้วยกันทุกคนนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะพระองค์ท่านเหนื่อยกว่าเราเยอะค่ะ
แค่เราแค่นี้ไม่ได้เศษเซี่ยวของพระองค์ท่านค่ะ
เราภูมิใจที่เราได้มาค่ะเราไม่กลัวฝนเราไม่กลัวแดดเราไม่กลัวหนาวค่ะ
ขบวนรถไฟฟรีเที่ยวขบวนพิเศษยังคงทยอยนำประชาชนจากทั่วสารทิศเข้ามาส่งตลอดทั้งวัน
เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมามีคนเดินทางเข้ากรุงเทพแล้วกว่า หกหมื่น คน
และคาดว่าในวันนี้จะมีประชาชนเดินทางมานับแสนค่ะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยคาดว่าจะมีประชาชนเดินทางมาหนาแน่นมากที่สุดค่ะ
ส่วนบรรยากาศในชานชาลาด้านหลังของดิฉันนะคะจะเห็นว่ามีประชาชนนั่งอยู่นะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นประชาชนที่รอรถเที่ยวออกจากกรุงเทพไปยังจังหวัดต่างๆค่ะ ซึ่งทางรฟทนะคะไม่อนุญาตให้ประชาชนพักค้างคืนในชานชาลา
และส่วนใหญ่ก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ
คุณมาสุรีครับนี่ก็เป็นภาพรวมของการเดินทางจากต่างจังหวัดที่เข้ามาที่กรุงเทพนะครับ